อดีตผู้จัดการคุณจักรจันทร์อังคำสิริอาบีนั่น

วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาที่ผ่านมาถูกต้องไหมพร้อมกับแฟนเขาอะนะคะ
แน่นอนวันนี้นะคะ โอ้โห สายตรงเลยนะคะ เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยอย่างที่ทราบกัน
โดนรวบตึงที่โคราชแล้วแฮชแท็กตาลทิพย์นะฮะ
หลังจากที่มีข่าวเรื่องโลกใบที่สองนั่นเอง
ได้ไม่นานก็คือทนายนิด้าก็โพสต์ด้วยนะ
โดนรวบตึงแล้วนะจ๊ะหลังจากที่เลื่อนตลอดไม่พบ
ตำรวจไงก็โดนจับแล้ว คุณแม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม
หลังจากที่กองบังคับการกองปราบปรามนะฮะได้เข้าจับกลุ่ม
ในข้อหามินประมาทโดยการโฆษณาซึ่งดาราสาวได้แจ้งความเอาไว้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเนี่ย

นะฮะก็ถูกส่งตัวมาดำเนินคดีขนาดเดียวกัน
ล่าสุดมีรายงานว่า เจ้าหน้าที่ได้รวบตัวพร้อมกับนกอุศนี

ดาราเนี่ยแหละนกอุศนีเนี่ยนะฮะเพื่อนสนิทของจักรจันทร์ด้วย
ซึ่งนกอุศนีเนี่ยถูกเควัฒนาเนี่ยแจ้งความเอาผิดเรื่องที่ออกมาโพสต์
ข้อความทำให้ตัวเองเนี่ยเสื่อมเสีย
ทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัว ใช่
ถ้าเราย้อนกลับไปจักรจันทร์เพิ่งแต่งงานไป
จักรจันทร์เพิ่งแต่งงานไปเมื่อ ตามเลิก
แต่งตามเลิกตามยามตอนที่ที่มันบอกมันจะแต่งนั่นแหละ
แต่ด้วยสถานการณ์โควิดมันไม่สามารถแต่งได้ พฤษภาที่ผ่านมานี่แหละ

ก็มีการจับกลุ่มอาบีคือวันนี้ วันนี้
เพราะอาบีรู้สึกจะไปอยู่ที่โคราชใช่ไหม
แสดงว่าตอนแรกเขาเรียกมาแล้วก็ไม่ได้มาเรื่อยไง
พอไม่มาแบบนี้เนี่ยเขาออกหมายจับเลยอยู่แล้วรวบแน่นอนเลยอะ
แล้วก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงว่า
บีเนี่ยอยู่พร้อมกับนกอุศนีหรือเปล่าถูกต้องไหม
ต้องไปอยู่พร้อมนกอุศนีหรือเปล่าหรือโดนรวบตึงพร้อมกันหรือเปล่า
เพราะว่าตอนแรกเลยตำรวจเขาบอกว่าจะมาถึงสักหกโมง
แต่ขนาดเดียวกันตอนนี้ตำรวจเขาบอกว่าน่าจะสองทุ่ม
น่าจะไปทันตอนหลังข่าวพระราชสำนัก
ก็ลองติดตามกันดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป